กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ

ทำให้นักศึกษาปริญญาโทสองคนเสียชีวิตค่ะ

รวมทั้งนายกรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วว่า

อยากให้มีความเป็นธรรมตรงไปตรงมานะคะ
แต่ขณะที่ทางครอบครัวหรือว่าญาติของผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ก็ยังคงทำใจไม่ได้กับการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ
โดยครอบครัวฮ้อแสงชัยซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัวของผู้เสียชีวิตครั้งนี้
ก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกนะคะว่า
เปิดใจในวันนี้เป็นเรื่องของการขอบคุณสังคม
ที่ช่วยเหลือให้ความจริงปรากฏค่ะ
รวมไปถึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความยุติธรรม
และความเป็นธรรมกับครอบครัวด้วย

เสียงร่ำให้ปานใจจะขาดของนางกมลรัฐฮ้อแสงชัย
มารดาของนางสาวทันทพัฒน์ ฮ้อแสงชัยหรือเบ้น
นักศึกษาปริญญาโทหลักสูตรสันติศึกษา
มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
เหยื่ออุบัติเหตุทางรถยนต์บนท้องถนน

ขับรถยนต์พุ่งชนรถของน้องเบ้นที่นั่งมากับเพื่อน

เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
สื่อช่วยเรื่องเราคงจะเงียบไป คือลูกเป็นคนดีแล้วแม่ก็รัก เกิดมาลูกทุกคนของแม่แม่ทนุถนอมทุกคนแม่
ลูกแม่ลำบาก สอนให้
ลูกเป็นคนดีแต่ ผลสุดท้ายสิ่งที่ตอบแทน
แม่คือทำให้ลูก ทำให้ ให้ ให้ลูกของฉันต้องตายไป เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊จ๋าแม่เจ๊ เจ๊ใจเย็นนะเจ๊ใจเย็น
คำพูดของผู้เป็นแม่ที่หัวใจแตกสลาย

เป็นผู้มีจิตสาธารณะตั้งแต่เด็ก
แต่สิ่งที่ครอบครัวได้รับกลับเป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ
แม้เหตุการณ์จะผ่านมากว่าหนึ่งสัปดาห์แต่ครอบครัวฮ้อแสงชัยยังทำใจไม่ได้
จึงอยากเรียกร้องให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ความเป็นธรรมในคดี
พร้อมขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือจนความจริงปรากฏ
ส่วนอัฐิของนางสาวทันทพัฒน์มีสถานปฏิบัติธรรมหลายแห่งต้องการนำไปเก็บไว้
และส่วนหนึ่งจะนำไปลอยอังคารที่แม่น้ำคงคาประเทศอินเดียตามความต้องการของผู้เสียชีวิต
พิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษถูกจัดขึ้นพร้อมกันคือที่จังหวัดจันทบุรี
พิธีพระราชทานเพลิงศพนายกฤษณะถาวรเพื่อนนิสิตร่วมสถาบันของนางสาวทันตพัฒน์
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เช่นเดียวกับพิธีพระราชทานเพลิงศพของนางสาวทันทพัฒน์ในวันนี้
ที่มีครอบครัวและเพื่อนร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
รวมไปถึงนายเจษฎาวีรพรบิดาของนายเจนภพผู้ต้องหาในคดีนี้
หลังจากที่เขาเคยเดินทางมาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมในคืนแรกนอก
ยังมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตัวแทนของนายกรัฐมนตรี

ขณะนี้ท่านผบตรก็ดีผมเองก็ตามที่ควบคุมดูแลงานสอบสวนเนี่ยก็ขอสบายใจว่ากระบวนการทั้งหมดเกี่ยวกับเอาก็เกี่ยวกับกฎหมายก่อนนะครับในทุกคดีในทุกความ
ผิดในทุกลักษณะการกระทำเนี่ยจะจะได้รับการดำเนินการให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ นะครับผู้กระทำความผิดได้รับโทษ นะครับอะไรต่างๆนี้ก็สังคมก็ก็จับจ้องอยู่นะครับแล้วจริงๆต้องต้องขอประทานโทษโดยเกี่ยวการทำงานสอบสวนในเบื้องต้นนะครับผมเองก็ก็แต่ว่า เราก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
การสืบสวนของตำรวจเริ่มจากการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่อีกครั้ง
ตั้งแต่การตรวจสอบที่เกิดเหตุ
สอบปากคำพยานเพิ่มเติมหลังจากถูกกระแสสังคมโจมตี
ว่าการดำเนินคดีล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็น
ทั้งที่คดีนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจน
จนนำมาสู่คำสั่งย้ายผู้กำกับการ
และพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีของตำรวจภูธรพระอินราชา
ให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการต้นสังกัด สิบห้า วัน
เพื่อให้การสอบสวนข้อที่จริงปรากฏโดยเร็ว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน